สวัสดีครับ นี่ถ้าผ่านอนุสาวรีย์แวะไปหาแล้ว พอดีว่า ผมอยู่ฝั่งธนไง
ถ้าอยู่แถวนี้ ขับรถไปหาก่อนแล้ว โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านก่อน

ถ้าเรื่องมันไม่แดงก็จะโดนอีกเยอะถ้าเกิดว่าตำรวจไม่มาเนี่ย
คิดว่าน่าคือเรื่องเรื่องไม่กระจ่างคือน่าจะโดน
จะมีเยอะอะค่ะเพราะว่าพื้นที่บ้านเขาไม่มีใครเข้าไปได้
เขาจะทำอะไรในพื้นที่บ้านเขาก็ได้
พยายามขอออกจากรถเขาก็ใช้อาวุธปืนขู่ทำให้ไม่กล้าหนี
กลัวพูดถึงที่บ้านคือเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เขาออกมาอยู่กับสังคมภายนอก
เพราะว่าเขาทำเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเขาเดินเขากินเขาใช้ชีวิตปกติมากเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังตามข่าวที่เรียกกันในชื่อว่าไอซ์หีบเหล็กอยู่นะคะ
แล้วก็ในส่วนของความคืบหน้าในการเข้าไปค้นในบ้านยังไม่มีนะคะ
แม้ว่าจะมีแค่ข่าวออกมาแต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันหรืออย่างน้อย
ยังไม่ได้เป็นชิ้นอันขนาดที่ว่าจะไปขอหมายสารเพื่อที่จะเข้าไป
ไม่ว่าจะได้ข่าวอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยนะคะจะเข้าไปค้นได้ว่ามีเพิ่มกว่าที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ไหมนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในส่วนของข่าวเองเนี่ยนะคะ
นักข่าวก็จะพยายามไปตามในมิติในมุมอื่น
ก็จะพบว่าในหลายๆสำนักข่าวถ้าเอาข้อมูลมารวมกันแล้วเนี่ย
จะเห็นว่ามีคนที่อยู่ในลักษณะที่เคยเข้าไป ผัวพันนะคะ
แล้วก็มีมากกว่า อาจจะมีมากกว่าที่เราคิดซะด้วยซ้ำไปนะคะ
โดยเฉพาะบางส่วนของคนที่อยู่ในลักษณะของเหยื่อเนี่ย
อาจจะยังไม่ได้ออกมาทั้งหมดทั้งอาจจะไม่อยากเป็นข่าววุ่นวายแล้วนะคะ
หรือแม้กระทั่งไม่แน่ใจ ว่าตกลงคดีนี้จบตรงที่เขาจะอยู่ในเรือนจำนานแค่ไหน
หรือแม้กระทั่งถ้าออกมาแล้วเนี่ยคนที่ออกมาให้ข่าวกับสำนักข่าวต่างจะปลอดภัยหรือเปล่า
แต่วันนี้ สองท่านด้วยกันนะคะท่านแรกเนี่ยนะคะนักข่าวไปคุยน้องเคยเข้าไปอยู่สองครั้งแต่รอด
แต่ดิฉันใช้คำว่าคือถ้าฟังจากข้อมูลก็รอดแบบคือออกมาแล้วต้องพูดคำว่าโชคดีก่อนเลยคือโชคดีแล้วที่รอดออกมา
เพราะว่าเข้าไปถึงสองครั้งแล้วครั้งที่สองเนี่ยแหละค่ะที่โชคดีแล้วที่ได้ออกมา
ส่วนอีกหนึ่งท่านไม่ไม่ได้เคยเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงแต่ว่าเหมือนกับเป็นแหล่งข้อมูลนะคะเป็นคนที่สะสมข้อมูลของคนที่เคยเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ในบ้านนั้นอยู่หลายคนทีเดียว
แนะนำเลยคุณผู้ชมอาจจะอาจจะนึกไม่ออกนะว่าไม่เคยไปเกี่ยวแล้วอะไรข้อมูลยังไงนะคะ
และอีกหนึ่งท่านจะมาช่วยนั่งฟังว่ามันพอจะบอกอะไรได้บ้างสำหรับกองข้อมูลที่เราจะได้ในวันนี้
อาจารย์เป็นนักวิชาการด้านอาชญาวิทยานะคะอยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมที่มรังสิตนะคะ
คุณผู้ชมน่าจะคุ้นแล้วนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดรจอมเดชตรีเมฆ

คือนึกอาจารย์อยู่กับดิฉัน
เพื่อที่จะช่วยกันสะสมข้อมูลแล้วลองวิเคราะห์นะคะ
สองท่านนี้ถ้าเอาเอาตามสถานะเลยเนี่ยนะคะ

หรือจะเข้าเลยก็ได้เพราะว่าก็ก้ำกึ่งนะคะ
เกือบจะออกมายากสำหรับบ้านนั้นใช่นะคะ
ในขณะที่คุณเฟรมไม่เคยเข้าไปบ้านนี้

แต่รู้จักน้องหลายคนที่เข้าไป

ตั้งแต่มีข่าวมาอย่างน้อยคือสามคนแล้ว
ที่เราพบว่าถูกห่อถุงดำแล้วก็ฝังดิน

ไม่รู้จักอีกสองคนที่อาจจะเป็นผู้หญิงสองคนอายุอาจจะเป็นเด็กสักคนหนึ่งนะคะ
สิบกว่ากว่ากับอีกคนนึงวัยรุ่นแล้ว ไม่รู้จัก

เท่าที่คุณเฟรมรู้ข้อมูลมานะคะ
มีผู้หญิง ที่เรารู้จักเคยเข้าไปบ้านอภิชัยบ้านของไอซ์ไหมคะ

เกือบเคยเข้าไปเพราะว่า งานของเฟย์มันเป็นงานที่พาคนทำศัลยกรรม
แล้วก็ส่วนมากจะพาผู้หญิงทำเนี่ยจะเป็นหน้าอกจมูกตาอย่างเงี้ย
แล้วเด็กบางทีทำเสร็จแล้วก็จะติดต่อเรา
เจ๊เป็นอย่างนี้นะหน้าอกเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
แล้วเด็กก็มาเล่าให้ฟังผู้หญิงนะคะอันนี้คือผู้หญิงจริง
มาเล่าให้ฟังบอกว่าเคยเข้าไปในซอยนี้แล้วไปถึงแค่ทางเข้าบ้านเขาอะ
แต่คือว่าไม่หลุดเข้าไปเพราะว่ามันเกิดความแปลกใจตรงที่ว่าทำไมไม่ออกมารับฉัน
ทำไมบอกว่าให้เดินออกจากประตูรถแล้วปิดประตูแล้วเดินมาตรงนี้แล้วเดินอะไรอย่างนี้
เด็กก็เลยฉงนใจเพราะมันเป็นเวลากลางคืน อื

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเราแบ่งกลุ่มไปว่าผู้หญิงที่เข้าไปในบ้านไอซ์ที่รู้จักกับคุณคุณเฟรมไม่น่ามี
ไม่แน่ใจอะค่ะ งั้นเอาใหม่
คนที่กำลังหาตัวอยู่ว่าเป็นคนที่หายไปหรือเป็นใคร ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสองศพเนี่ยนะคะ ไม่น่าใช่คนที่เราเคยรู้จัก
ไม่รู้อะเพราะไม่ได้ติดต่อน้องเลย
ไม่ได้มีใครเอาเอาเท่าที่เราแน่ใจคือไม่มีใครหายไปจากวงโคจรที่เป็นผู้หญิงที่จะเกี่ยวข้องว่าเข้าไปบ้านนี้
ก็ไม่แน่ใจอีกเพราะว่าไม่ลูกค้าที่ทำศัลยกรรมเสร็จเขาจะติดต่อเราแค่ช่วงแรก ๆสามเดือนหกเดือนแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่ติดต่อกันแล้ว อืมอะ
งั้นอย่างนี้เรียนตัดตัดกลุ่มผู้หญิงออกก่อนนะคะทีนี้ที่คุณเฟรมมีข้อมูลเยอะๆแน่ๆเลยเนี่ยก็คือน้องๆที่เป็น พี่เรียกให้สุภาพคือสาวสอง

สาวสองสั้นๆแบบนี้ได้ใช่ไหมคะอะน้องๆที่เป็นกลุ่มสาวสองอันนี้คือข้อมูลที่เข้ามาที่หูคุณเฟรมเยอะ
ใช่ค่ะตอนนี้น้องอยู่ต่างประเทศเราก็เลยไม่อ้างอิงชื่อน้อง
ไม่เป็นไรไม่ต้องหลายคนไหมคะที่เรารู้
สามสี่ คนนะคะ
โอ้เยอะนะ เยอะนะ ค่ะ

ก็น่าจะห้าปีแปดปีได้ค่ะ แต่ละคนประมาณนั้น
แต่ละคนที่เข้าไปเนี่ยคือคือสมมุติว่ามีสามสี่คนสามสี่คนนี้เป็นเพื่อนกันหมดรู้จักกันหมดไหม
เป็นรุ่นน้องค่ะเป็นลูกค้าทำศัยกรรม

ก็ ไม่ได้รู้จักแบบไหนคะ

น้องคนนี้คือคนนี้น้องคนนี้เคยเข้าไป
น้องคนนี้รู้จักพี่เฟรมน้องคนนี้เคยเข้าไปคือเขารู้จักกันเองไหมคะ

คนที่ว่านี้เนี่ยนะคะมีใครที่เข้าไปเกินหนึ่งครั้งไหมคะ?

เพราะว่าเข้าไปทีไรไม่เคยได้ออกมาเลย

แต่ว่าน้องเจ็ดวันเนี่ยแปลงเพศแล้วแปลงเพศกับเฟรม
แต่น้องสามวันเนี่ยคือยังไม่แปลงเพศ
ค่ะ แล้วคนอื่นๆพอบอกได้ไหมคะรายละเอียด ไม่แน่ใจอะเพราะว่าเท่าที่ รู้ก็ ใช่มัน มันหลายปีแล้วเหมือนกันนะ

แล้วแล้วก็สื่อโซเชียลมันยังไม่เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
ความหมายคือถ้าย้อนกลับไปการติดต่อนะวันนั้นมันมันไม่เหมือนมัน
ไม่ปรู๊ดปร๊าดเหมือนอย่างน้อยห้าปี ใช่มันเป็นมันเป็นการโทรศัพท์คุยกันสวัสดีครับ
ผมอยากเจอคุณจางคุณอย่างนี้อย่างนั้นได้ไหมแล้วอีกอย่างสมัยก่อนหน้าตา
เขาหล่อ หน้าตาเขาหน้าตาดีมาก แล้วก็มันเป็นมันเป็นเทสของสาวประเภทสองอะ อ๋อ อืมอืม

พอจะมองได้ว่าเขาก็เป็นคนที่หน้าตาดูแล้วอาจจะประทับใจเขาได้
ใช่ไหมคะแต่นั่นคือย้อนกลับไปแล้วด้วยนะเดี๋ยวกลับมา
เพราะของคุณเฟรมนี่มีอยู่ในมือหลายคนมากสำหรับข้อมูล
เอากิฟซี่ก่อนกิฟซี่ค่ะจากที่เนี่ยค่ะโต๊ะข่าวหน้าหนึ่งของไทยรัฐนะคะ
น้องก็ไปสัมภาษณ์กิฟซี่มาหนูเข้าไปสองครั้ง
ใช่ค่ะสองครั้ง อ่าครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองห่างกันกี่วัน
วันสองวันค่ะวันสองวันใช่เอาเอาครั้งแรกก่อนเลย
อันนี้เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่ปีไหนคะ หกสองค่ะเมษา
ก็ปีที่แล้วเมษาหกสองใช่ค่ะไปไปทักไปเจออะไรยังไงกันคะ
เอ่อเจอกันทางเฟซบุ๊คค่ะ เขาทักมาเขาแอสมาแล้วเขาก็ทักมา ยังไงเขาทักเรา
อินบล็อกมาใช่ไหม เขาคุยว่ายังไงคะ อินบล็อกมาเลยค่ะ
แบบทักว่าอยู่ไหนทำอะไรทำไมยังไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ตอบเออ
ก็จะนอนแล้วอืมเขาก็ส่งเป็นคลิปวีดีโอมาให้ดูอ่า
อืมว่าเขาเอ่อมาอนุสวรีนะอะไรอย่างเงี้ย เอ่อถ้าผ่านมาก็แวะหาอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะคะเอ่อตอนที่รู้จักกันในเฟซบุ๊กเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊ค พอเป็นเพื่อนกันนานไหมกว่าเขาจะส่งข้อความมาทาง
ไม่ค่ะแบบกดรับเพื่อนแล้วก็ทักมาคุยเลยค่ะอ่าใช่แล้วแล้วตอนคุยกันเริ่มจากยังไงคะ
ก็เขาก็จะโทรมาทีนี้เขาก็โทรมาเป็นเพื่อนกันแล้ว อ่า อ่า
เขาก็ถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คุยกันได้ชั่วโมงเสร็จอืม
ใช่เขาก็บอกว่าเออมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วหนูว่าไงคะ
หนูก็แบบยังไงอะแบบคิดว่าเออจะไปดีไม่ไปดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งคุยกันอืมอ่าทีนี้เขาก็ตื้ออะค่ะอืม
บอกไม่มีอะไรหรอกเลยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมหนูก็โอเคไปตอน
ตอนที่คุยกันประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยนะคะเขา หนูรู้เป้าหมายการคุยของเขาไหม
การคุยเขาแบบดูดีอะอ่ายังไงใช่แบบเนี่ยพี่อยู่ตรงนี้นะ
แบบอืมบอกว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอยู่เพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
อะไรอย่างเงี้ย อยู่คนเดียวเหงาอะไรอย่างเงี้ย อ่าบอกเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะแล้วในส่วนของการพูดคุยกันเนี่ยมันเอางี้นะ
ก็คือภาษาวัยรุ่นคือเราก็รู้ว่าเขาสนใจเราแหละใช่ไหมคะ
แต่ตอนนั้นกิฟซี่ตกใจไหมว่าแบบคุยกันแป๊บเดียวแล้วแบบ ใช่
ให้ไปหาเลยเหรอ ตกใจมากเลยค่ะ หนูก็โอเค แล้วหนูว่าไงอะ
ไปค่ะอ่าเอ้าทำไมล่ะลูกคือทำไมเราถึงไว้ใจเขาเออ
พี่อยากรู้อย่างนี้ทำไมเราถึงไว้ใจเขา คำพูดเขาดูดีอะค่ะ
ยังไง ก็แบบเออไม่ไม่มีอะไรหรอกมาเถอะเดี๋ยวพาไปกินข้าว
อะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาเป็นคนพูดจาสุภาพไหมสุภาพมากค่ะ
ดูเหมือนกับอ่ามันจะมีอย่างนี้เนอะเหมือนคล้ายๆกับ
ถ้าสมมุติเป็นผู้ชายถ้าสมมุติจะมาเหมือนกับมา คือถ้าสนใจผู้หญิงอะ
บางคนจะลุกเลยคือจะจู่โจมโจมตีหนักเลยใช่ไหมคะ
เขาเป็นแบบนั้นหรือเขาแบบสุภาพค่อยค่อยพูด สุภาพค่อยค่อยพูดนะอืม
ใช่คุยกันอยู่นานไหมกว่าที่เขาจะส่งคลิปวิดีโอตัวเองไม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเขาส่งเป็นคลิปหรือว่าเขาโทรเขาโทรวีดีโอ
เขาส่งเป็นคลิปมาก่อนแล้วทีนี้ก็โทร
ตอนที่ส่งเป็นคลิปเนี่ยคลิปยาวไหมคะก็ไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมใช่ค่ะอ่าคลิปนี้ใช่ไหมคะคลิปนี้เนี่ย
เดี๋ยวถ้าเราเราเริ่มไปต้นเทปได้เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ฟังร่วมกันอีกทีนะคะ
กิฟซี่ประมาณไม่ถึงสี่ประโยคอ๋อเหรอใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งมาเลยอย่างเงี้เหรอใช่เขาทักว่าทำอะไรอยู่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อะเดี๋ยวลองฟังดูเนาะ สวัสดีครับ นี่ถ้า

ไปหาแล้วพอดีว่า ผมอยู่ฝั่งธนไง ถ้าอยู่แถวนี้ ขับรถไปหาก่อนแล้ว โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านก่อน ไปเจอกัน อ่า

คุยกันไปสามสี่ประโยคส่งคลิปนี้มา ใช่
แล้ว แล้วเขาแล้วเขารู้ได้ไงว่าไอ้ที่เขาบอกว่าอยู่อนุสวรีแล้ว

แต่ก่อนหนูพักอยู่แถวอนุสวรีอะค่ะ

ไม่เขาทักมาถาม เอ่ออยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทักหา ใช่ทำอะไรอยู่อ๋ออ๋อ
แล้วพอเนี่ยจบคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุยกันไปอีกนานไหม
ก็ไม่ได้คุยค่ะแล้วก็ที่เขาบอกมาหาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ อืม
แล้วมีหลังจากนี้มีวีดีโอ คอลคุยกันไหมคะ?

โทรคุยกันส่วนมากไม่ค่อยได้โทรค่ะ
เดี๋ยวเท่ากับว่าเดี๋ยวถ้าพี่ขวัญสรุปผิดกิฟซี่บอกนะคะ
คือเท่ากับว่าตอนเมษาหกสองเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
คุยกันในข้อความประมาณ สามสี่ ประโยคเขาก็ส่งคลิปวิดีโอนี้มา
ที่พูดถึงว่าเนี่ยถ้ามาอย่างนั้นมาอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะไปหาแล้ว
ประมาณนี้เนอะนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็คุยกันในอินบ็อกซ์อีกไม่นานใช่ไหมคะ คุยกันอยู่ประมาณสามวัน
คือวันนั้นยังไม่ได้ไปใช่อ่าคุยอีกสามวันนะใช่
อีกสามวันอ่าทีนี้ในช่วงการคุยอีกสามวันเนี่ย
ลักษณะการคุยของอภิชัยเขาคุยยังไงคะ ก็คุยดีปกติเลยค่ะ อ่า
ใช่แบบเออมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาบอกไหมว่าเขาเป็นใครบ้านเขาทำอะไร ไม่ได้บอกเลยค่ะ
ใช่แต่เขามีแค่บอกว่าตอนที่ว่าอยู่กับเขานะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาเคยมีคดีเด็กอายุสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อมาอยู่กับเขาแล้วอ่าเด็กเหมือนกักขังนวงเหนียวเขาไว้อะ
เด็กโทรหาผู้ปกครองเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ปกครองเขามาเขาก็เลยโดนจับในคดีนี้เขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ไปคุยกันถึงเรื่องอะไรทำไมเขาถึงเล่าเรื่องนี้ให้กิฟซี่ฟังคะ
ก็ไม่ได้คุยแล้วอยู่ดีเขาก็แบบเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วเขาก็แบบขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เขาพูดถึงเด็กอายุสิบเจ็ดเนี้ย
เขาบอกไหมว่าเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีไหนไม่ได้บอกเลยค่ะ
แต่เขาบอกว่าเนี่ยเคยมีเรื่องนี้กับเด็กอายุสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
แล้วก็เลยต้องเข้าคุกเพราะว่ากักขัง แล้วเขาบอกไหมว่า ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่ใช่เลยหรืออะไรเขาเล่าว่าอะไรคะ
เขาก็บอกว่าเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้กักขังนวลเหนียวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่แล้วตอนนั้นกิฟซี่อะตกใจไหมพอได้ยินเรื่องเล่านี้
ก็ไม่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจผิดกันอะไร
อืมเขาบอกไหมว่าเขาติดคุกอยู่นานไหมคดีนี้ ไม่ได้บอกค่ะ
ทีนี้หลังจากที่หนูคุยกับเขาอยู่สามวันเนี่ยก็คือเป็นวันแรกครั้งแรกที่กิฟซี่ไปที่บ้าน
ใช่ ที่เพชรเกษมสี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะตอนที่มาเขาไปรับหนูมาหรือว่าหนูไปเอง
หนูเขาให้หนูนั่งแท็กซี่ไปค่ะอ่าแล้วไงต่ออ่าแล้วเขาก็ออกมารับอยู่หน้าบ้านเขาก็มาจ่ายค่าแท็กซี่ให้
อืมเขาเป็นคนเดินมารับใช่ไหม อ่าแล้วพอเขาเอางี้นะคะกิฟซี่ ใช่ค่ะ
ให้สบายใจอยากเล่าแค่ไหนเล่า ถ้าพี่ถามเยอะไปหนูไม่สบายใจที่จะตอบบอกเลยนะคะอะ โอเคค่ะ
พอเขาออกมารับเสร็จแล้วเนี่ยนะคะคือจากความสัมพันธ์ในการคุยกันสามสี่วันก็รู้แหละว่าชอบพอ
ใช่ไหมคะแล้วเขาก็ขอจะเป็นแฟนด้วย ใช่ไหมคะตอนไป เขาอยู่บ้านคนเดียวหรือ มีเพื่อนเพื่อนเขาอยู่ด้วยใช่ค่ะ อยู่
อยู่คนเดียวค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะ แล้วเขาบอกไหมว่าในบ้านเขามีใครบ้าง เขาบอกเขาเขาเดินพาดูไหมคะ
อันนี้เราอยู่บ้านนี้อันนี้บ้านคนนั้น ไม่ได้พาไปไหนนะคะพาเข้าห้องเลยอืมใช่
แล้วก็ล็อกห้องเลยไม่ได้ไปไหนเลยค่ะอ่าใช่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเรื่องรายละเอียด
อันนี้คือเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมคือในส่วนของกิฟซี่เองเนี่ยนะคะคือสองครั้งที่เข้าไปเนี่ย
คือก็จะเห็นพฤติกรรมว่ามันคล้ายคล้ายกับที่เป็นข่าวกับคนอื่นใช่นะคะในขณะเดี๋ยวคุณเฟรม
เดี๋ยวที่ฉันกลับมาเพราะว่าคุณเฟรมมีข้อมูลเยอะมากไม่รู้ว่าแต่ละคนที่บอกว่าเจอสามวัน
เจ็ดวันนี้ยังไงกันบ้างนะคะอาจารย์เอาเบื้องต้นก่อนเราช่วงแรก คืออันนี้ มันสามารถบอกอะไรได้บ้างไหมคะ
สำหรับข้อมูลของเหยื่อแต่ละคนทั้งที่เราคุยกันในรายการเคยคุยหรือที่อื่น
สำนักข่าวอื่นได้เคยคุย คือคือมันก็จะทำให้เราสามารถระบุ
เขาเรียกว่าอะไรครับ จะใช้คำว่ารสนิยมของเขาก็แล้วกัน
วิธีการของเขาคือในในการกระทำของของอาชญากรทุกคนนะครับ
เขาก็จะมีวิธีการของเขาที่มันจะซ้ำๆเดิมที่เราเคยคุยกันแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเคสต่อเนื่องต่างต่างอะเนอะอย่างนี้ก็ลักษณะก็จะคล้ายคล้ายกัน
แต่ว่าแตกต่างที่ว่า ของเคสที่คุณเฟรมได้รับการบอกเล่ามาเนี่ย
มันปีประมาณห้าหก ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ช่วงนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มี
เฟซบุ๊กยังไม่ได้มีอะไรอย่างนี้นะฮะอย่างเคสสมคิดก็เหมือนกัน
เมื่อก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีลักษณะนี้คราวนี้พฤติการมันก็เปลี่ยนแปลงไปในการเข้าหาเหยื่อนะครับ
ก็จะเปลี่ยนเป็นการใช้ Facebook มากขึ้น อย่าง ของสมคิดก็เหมือนกันนะครับ อืมอืม
เราก็จะเห็น pattern เขาแล้วว่าเขาก็ใช้วิธีทักเข้าไปโดยที่ว่า
เวลาส่งข้อความ message Facebook ไปเนี่ยบางทียังไม่ต้องเป็นเพื่อนกันก็ส่งเข้าไปได้ถูกไหมครับ
เห็นคนนี้หน้าตาดีตรงสเปคเขาตามบุคลิกที่เขาชอบอย่างเงี้ยนะครับ
เขาก็ส่ง เข้าไป พอส่งเข้าไปเสร็จปุ๊บถ้ามีการตอบมีการพูดคุยเขาก็เริ่มใช้วิธีจีบ ค่ะ
ซึ่ง pattern เนี้ยเชื่อว่ามันก็ต้องเป็นเหมือนเหมือนกันนะครับในทุกอัน
อย่างแค่ว่ายุคนั้นเนี่ยมันยังเขาไม่สามารถถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ได้นะครับ
แต่ว่าถ้าถ้าในยุคใกล้ๆเนี่ยหมายถึงว่าเคสที่เกิดในปีหกสองปีที่แล้วทั้งหมดเนี่ย
ผมเชื่อว่าเป็นประมาณเนี้ย ว่าก็ถ่ายรูปคลิปวิดีโออยู่ไหนอ่าตอน
ถ้าอยู่ใกล้แถวนี้ก็ไปหาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ ส่งไปให้ให้ให้ให้เหยื่อ นะครับอืม อืม
หลังจากนั้นถ้าพูดคุยจีบกันวันสองสามวัน
ถ้าเหยื่อหลงเชื่อก็ก็มาหาเราที่บ้านอย่างนี้
ซึ่งก็ไม่ได้จำเป็นว่าเขาจะต้องทำกับเหยื่อเพียงคนเดียวในเวลาขณะเดียวกันนะฮะ
บางทีก็คือทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างสมมติวันนี้คุยทีสี่ห้าคนเลย จัง อ๋อค่ะค่ะ
อย่างอาอาจจะคุยกับน้องกิฟซี่ แล้วก็มีกิฟซ่ามี อะไรสามสี่ห้าคน
เป็นไปได้ที่จะใช้วิธีเดียวกันลักษณะเดียวกันเลย
คือใช้รูปแบบเดียวกันกับหลายคนในเวลาเดียวกัน
ใช่ครับแล้วก็ข้อมูลที่น้องเขาบอกก็คือว่าที่เขาทักมาก็ช่วงเช้าแล้ว
ช่วงเช้าก็คือประมาณกี่โมงนะครับ

ก็แสดงว่าต้องอาจจะมีอาการที่ที่ใช้ยาอยู่เมายาอยู่หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้นอนมาตั้งจะเช้าแล้ว
เดี๋ยวนะคะ พี่ลืมถามคือตอนที่เริ่มคุยกันคือหกโมงเช้า
นั่นคือการ ตีห้าเกือบหกโมงแล้วค่ะ
แล้วคลิปวีดีโอเนี่ยมาก็คือตอนเช้านั่นแหละ เราคุยกันไปไม่ ก็มาเลย แล้วที่เราเห็นเขาเนี่ยคือเขาบอกไหมว่า คือเขาบอกก่อนหน้านี้หรือว่าหลัง ใช่ค่ะตอนเช้าเลย ใช่ค่ะ
จากที่ส่งคลิปไปว่าเขากำลังขับรถไปไหนเขาไปไหนมา
ไม่เขาแค่ส่งมาว่าเขากำลังจะกลับบ้านเขาอะไร อ่า

ก็อาจจะไปเที่ยวไหนมายังไม่ได้กลับบ้าน

มันสามารถทำให้เขายืนระยะในการเที่ยวได้ยาวนานอยู่แล้วนะครับ
ในกลุ่มเมทแอมเฟตามีนยาไอซ์ยาบ้าเนี่ย เขาก็จะมีบุคลิกว่าสามารถเที่ยวได้ยันเช้าข้ามวันข้ามคืนไม่หลับไม่นอน สองสาม
วันเนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้ว ครับ ทีนี้ในเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องกลับมาถามคุณเฟรมเพราะว่ามีทั้งที่เป็นผู้หญิง

แต่ดิฉันเข้าใจเอาเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะว่า
แต่ก็ไม่แน่ว่าวิธีการทักเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าเป็นสาวสอง
ว่าไปว่ามาสาวสอง นะตอนนี้ใช่ไหม คะ ใช่ ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะเหมือนผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงเองซะอีก
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคืออาจจะไม่ได้บอกตรงนี้ได้เลยในเรื่องของความแตกต่าง
เพราะเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้วิธีการปฏิบัติต่อเหยื่ออันนี้เราเห็นแล้ว
มารับเสร็จพาเข้าที่รับเลยนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวกลับมาที่คุณเฟรมค่ะว่าอีกสามสี่คนที่น้องมาเล่าให้ฟัง
ลักษณะการปฏิบัติการเหมือนกันไหมหรือแม้กระทั่งเขาเล่าไหม
เล่าย้อนเหมือนเล่าให้กิฟซี่ฟังไหมว่าเขาเคยมีคดีแบบนี้นะ

เราเคยคุยกับคนที่เป็นเพื่อนในสมัยที่ไอซ์อภิชัยเนี่ยอยู่ในเรือนจำนะคะ
ต่อก็เล่าให้เราฟังบอกว่าคือเขาก็พูดเรื่องที่เคยเกิดกับเขานะคะ
ให้เพื่อนเพื่อนฟังเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นก็อาจจะถูกตีความได้ว่า
ก็ อาจจะเป็นที่ยืนของเขาในที่ที่
แต่ละคนเข้าไปก็ไม่รู้คดีอะไรบ้างที่ต้องไปอยู่ร่วมกันนะคะ
หรือแม้กระทั่งไม่รู้ว่าบทสนทนานี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ก่อนจะไปที่คุณเฟรมมาที่กิฟซี่นิดหนึ่ง
เขาเล่าเรื่องตัวเองเรื่องส่วนตัวของเขาเอง
เฉพาะเกี่ยวกับคดีที่เขาเคยโดนเยอะไหม
ก่อนที่กิฟซี่จะไปหาเขาที่บ้าน
ก็น่าจะเยอะอยู่นะคะ อืม
เขาหนูเข้าใจไหมว่าเขาเล่าเพื่ออะไร

อยู่ดีดีเขาก็เล่าขึ้นมาค่ะอืมใช่

ใช่เหมือนคุยกันปกติเลยค่ะ

เรื่องครอบครัวเขาคุณพ่อคุณแม่

เขาพูดแค่บอกว่าแม่เขาไปต่างประเทศแค่นั้น

ถามความว่าเราอยู่กับใครบ้างที่บ้านมีใคร

หนูก็ถามอยู่ว่าอยู่กับใครเขาบอกอยู่กับป้าแค่นั้นแหละ

ดูจากเมื่อกี้แค่ทักมานี่ดูคุยเก่งนะ

เหมือนคุยแบบชวนคุยตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นคนเหมือนกับตลกสนุกสนานไหมดู
ไม่ดูแล้วไม่ตลกเลยค่ะ

ของเฟรมค่ะเท่าที่น้องเล่ามา
จะเลือกเล่าของน้องคนไหนก่อนก็ได้เป็นยังไงบ้าง

ก็ขอพูดถึงน้องคนที่เข้าไปเจ็ดวันก่อนนะคะ
ก็คือเจอกันทางสื่อโซเชียลทั่วไป
ก็ไปหาที่บ้าน
พอไปหาที่บ้านคือเขาก็ชอบเลยอะ
แต่เพราะว่าน้องคนนี้เขาเหมือนผู้หญิง
เขาหมายถึงอภิชัยไอซ์ชอบน้องคนนี้

เพราะว่าน้องเขาเหมือนผู้หญิงแล้วเด็ก
แต่ว่าน้องก็เป็นผู้หญิงหมดแล้วนะ

ก่อนที่น้องจะไปหาเขาที่บ้าน

ตอนนั้นที่สมัยนั้นที่น้องคนนี้เนี่ยนะคะ

แล้วบุคลิกไอซ์เป็นยังไงบ้างที่น้องเล่าให้เฟรมฟัง

พูดจาเพราะ พูดจาเพราะมีเสน่ห์หน้าตาหล่อ

ขี้เล่นไหม ขี้เล่นค่ะ
นี่มันเป็นคนที่แบบก็ไว้ใจได้ง่ายเลยนะใช่ไหมคะ
แล้วเขาเล่าถึงครอบครัวเรื่องบ้านเขาอย่างที่เล่าให้กิฟซี่ฟังไหมคะ
ไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าน้องเขาไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้ อ่า
ทีนี้ตอนที่ไปเนี่ยคือเขานัดให้น้องคนนี้ไปหา ใช่ค่ะ
น้องนั่งแท็กซี่ไปไหมคะ แล้วยังไงต่อ ไปค่ะ
ก็ไปถึงก็เข้าไปบ้านเขา ก็เข้าไปบ้านเขาก็มารับอะไรอย่างเงี้ย อืม
พอเข้าไปถึงปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาชอบน้องคนนี้นะ
อะไรเหมือนเป็นแฟนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม
คือแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
คำว่าชอบของเขาหมายถึงต้องอยู่กับฉันนะ ค่ะ อืม
น้องคนนี้เนี่ยที่บอกว่าเจ็ดวันคือถูกใช้คำว่าถูกขังหรืออยู่ในบ้านกับเขาเจ็ดวัน
อยู่ในบ้านกับเขาเจ็ดวันเพราะว่าเขาไม่เปิดประตูค่ะเขาล็อกบ้าน
ถึงกับโดนขังแบบโดนล็อกอะไรไว้เลยไหมคะ อันนี้นะคะเหมือนกัน ใช่ค่ะ
พี่ขวัญจะถามสบายใจเล่าแค่ไหนแค่นั้นเนาะถึงแม้ว่าเราจะไม่บอกชื่อน้องเขาก็ตาม
ใช่ก็เล่าเฉพาะในสิ่งที่รู้มา อ่าคือเข้าไปเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแน่ อ่า มีค่ะ
โดยที่ตอนนั้นที่เข้าไปเนี่ย อภิชัยเสพยาไหมคะ แล้วบังคับให้น้องคนนี้เสพไหมคะ เสพค่ะ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เขาเสพ แล้วเขาเสพแล้วเขาควบคุมตัวเองได้ไหมน้องเล่าไหม
ไม่เขาก็เสพของเขาแล้วก็เวลามีอะไรกันก็มีอะไรทั่วไป
แต่เวลาเขานอนเขาจะนอนสองสามวันฮะแปลว่าอะไรคือก็แบบก็หลับไปเลย
สมมุติหลับวันจันทร์ตื่นวันพุธพฤหัสอย่างเงี้ย อ้าวแล้วน้องคนนี้ระหว่างที่คนนี้หลับ
ระหว่างที่อภิชัยหลับทำยังไงคะน้อง ก็นั่งดูทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันออกไม่ได้อะค่ อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวนะออกไม่ได้แปลว่าคือขังล็อก กุญแจแล้วอยู่ด้วยกันเงี้ยเหรอ ห้องมันใช่ล็อกล็อกล็อกบ้านนะคะ
ไม่หมายถึงล็อกให้อยู่กับเขาหรือขังไว้อีกห้องหนึ่ง อยู่อยู่กับเขาในห้อง
อยู่กับเขาในห้อง ตอนนั้นน้องน้องคนนี้คิดจะหนีออกมาไหม มันทำยังไงมันหนีออกมาไม่ได้อะค่ะ
กุญแจอยู่อ๋อแต่เขาหลับแล้วเราหากุญแจหาอะไรได้ไหม หาแล้วไม่เจอน้องเขาบอก
ก็มาคุยกันแล้วคือมันหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องคนนี้โทษนะคะ
โดนทำร้ายร่างกาย ไม่ค่ะไม่โดนไม่อะไรทั้งสิ้น อืม
เขาจะไม่ทำร้ายเพราะว่าน้องเขาก็จริงน้องคนนี้เขาเหมือนผู้หญิงมากอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าไอซ์เขารู้หรือเปล่าว่าเป็นสาวสอง อ่าเอ่อ เอาอย่างนี้นะคะ
ถ้าถ้ามันไม่อยากตอบไม่ต้องตอบคือการมีความสัมพันธ์กันเนี่ย
คือเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ได้ข่มเหงใช่ไหมไม่ได้บังคับ อ่า ใช่ ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าการเสพยาของเขาน่ะมีตลอดเวลา และไม่ได้บังคับตัวเหยื่อ ค่ะ
ใช่ค่ะ แค่ไม่ให้ออกไปไหนไม่ให้กลับบ้าน มันเหมือนในข่าวมากเลยนะ ใช่ถูกต้องค่ะ
คือคือคนที่เขาอยากให้อยู่ด้วยเขาจะไม่ให้ไปไหนเลยอะ ใช่เหมือนกับเขาชอบคนเนี้ย
คุณต้องอยู่กับฉันฉันขาดความรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นคือออกมาได้ไงอะคะ
เขาไปส่งอาหารค่ะเหมือนมีคนไปส่งอาหาร ใช่แล้วเขาก็เปิดประตูเอาอาหาร อ่า อ่า
แล้วไง น้องก็ พวดออกไปเลยค่ะ ใช่ค่ะหนีเลย หนีเลยใช่ไหม
เอ่อตอนที่อยู่เจ็ดวันเนี่ยพยายามขอเขาไหมว่าอยากกลับบ้านแล้วหรืออะไร
ใช่ค่ะพยายามก็พยายามน้องเขาก็พยายามทุกอย่าง แต่เขาเขารักกับ อ่า
ฉันรักเธออะไรอย่างเงี้ย ฉันรักเธอฉันยังอยู่กับเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ทำร้ายแต่ไม่ให้ไปไม่ให้กลับ อ่า อันนี้น้องคนนี้โดนแบบนี้ ใช่ใช่ ค่ะ
มีคนไปส่งอาหารปุ๊บพวดสวนออกมาเลยใช่ไหม คะแล้วตามไหมตามไหม ค่ะ
หลังจากวันนั้น อ่าทีนี้น้องคนไหนอีกที่คุณเฟรมจะเล่าถึง เราไม่ได้ถามต่อ
คนสามวันคนที่เจ็ด วันใช่ไหมคะ คนสามวันเป็นไงคะ ใช่ ใช่ คนสามวันก็
เข้าไปมีอะไรแต่คนนี้ยังไม่แปลงเพศนะคะ อ๋อ แต่ทำหน้าอกแล้ว
แล้วก็สวย อืม ขอโทษนะคะอันนี้ขอขอโทษจริงคือแล้วตัวอะ
พี่ชัยเขารู้ไหมสุดท้ายเขารู้ใช่ไหม ไม่รู้สิก็ก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่า
แต่ก็อยู่สามวันน่ะ แล้วสามวันจะไม่มีอะไรกันเลยเหรอคะ อ่าอ่า อืม
แล้วน้องคนนี้เนี่ยนะคะ ก็ไม่ถูกทำร้ายร่างกาย แต่โดนขัง ไม่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าตัวเฟรมเองไม่ได้ถามว่าน้องเขา ขังก็ขังอยู่กับเขาในห้อง
หลุดออกมาได้ยังไง เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นนะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันมามันนานแล้วเราก็เลยไม่ได้ถาม ทีนี้เนี่ยนะคะ
ที่คุณเฟรมบอกอันนี้เราเล่าแค่สองคนนะคะน้องคนหนึ่งคือขออนุญาตนะ
คือร่างกายเหมือนผู้หญิงแล้วกับอีกคนนึงคือยังไม่เหมือนทั้งหมด
แต่ก็อยู่สามวันทีนี้สองคนนี้โดนขังเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะโดนขัง
อ่าแล้วก็ไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายไม่ได้โดนบังคับคือขังขังอยู่กับเขา
ใช่เหมือนเขาต้องการคนมาอยู่เป็นเพื่อนเขาว่า เหมือนกับว่า
มึงอยากทำอะไรมึงทำไปแต่มึงต้องอยู่กับกูอะไรเงี้ย
อย่างนั้นนะ อืม ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว จะดูทีวีจะทำอะไรทำไป
แต่ว่าฉันก็เล่นยาอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ต้องอยู่ด้วยกัน
อารมณ์ตอนกิฟซี่เข้าไปอยู่เป็นอย่างนี้ป่ะคะ ใช่ค่ะอารมณ์เดียวกันเลย
ขอแค่ไม่ไปไหน ขออนุญาตกิฟซี่แบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ
คือมีความสัมพันธ์อ่าและไม่ได้โทษนะคะไม่โดนขืนใจนะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่โดนบังคับให้ใช้ยาใช่ไหมไม่โดนอ่าแล้วก็เช่นเดียวกัน
เหมือนกันเลยเวลาขังคือขังอยู่ด้วยกันใช่ค่ะคืออืมไปไหนไม่ได้เลย
แล้วตอนนั้นเอาครั้งแรกก่อนนะเพราะว่ากิฟซี่ไปสองครั้งใช่ไหมคะ
ครั้งแรกหนูต้องอยู่ในนั้นกี่วัน หนูทำไงวันหนึ่งเลยค่ะไป
หนูก็อยู่อย่างนั้นเปิดหนังดูอะไรไปเรื่อยค่ะ แล้วหนูออกมาได้ไง
หนูแบบบอกว่ามันดึกแล้วต้องกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบอกกันว่าไปแค่วันเดียวนะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อืมอืม แล้วเขาก็ยอมให้เหรอให้กลับเหรอ ใช่เขาก็ให้กลับ
เขาก็เดินออกมาส่งหน้าปากซอยปกติ เอ้ยทำไมใจดีอะ อ๋อ โชคดีมาก
คือเขาแบบเรียกว่าคือเจรจากับเขาอยู่นานไหมกว่าจะได้ออกมา
ก็นานอยู่ค่ะก็ประมาณเกือบชั่วโมงนึงบอกว่าอย่ากลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เขาไม่ให้กลับเขาพูดว่าอะไร เขาให้เหตุผลว่าอะไรคะ ไม่ให้กลับเฉยเฉยนั่นแหละค่ะ
ถ้าบอกว่าไม่ให้กลับไม่ให้ไปไหนเลยก็คืออยู่ตรงนี้ แล้วมีแบบให้ไปเก็บเสื้อผ้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพาไปเก็บเสื้อผ้าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม ซึ่งอันนั้นอยู่วันเดียวได้ออกนะ
ใช่เขาพาออกมาส่งใช่แต่กิฟซี่ได้เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
ตามสัญญาที่แบบนัดกันไว้ว่าเออเดี๋ยวกลับมาหาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อืม
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวมาเริ่มที่กิฟซี่นะคะอาจารย์โอ้โหอาจารย์จอมเดชบันทึกไว้เพียบสักครู่ค่ะ
กำลังจะหันมาถาม เดี๋ยวครับ
คุณผู้ชมคะเราเราเราพอจะเห็นภาพชัดขึ้นเนาะอาจารย์จอมเดชใช่ไหมคะ
จะเห็นภาพชัดขึ้นคือวิธีอย่างที่อาจารย์บอก ครับ
คือถ้ามันเข้ารักษณะไม่ฉันไม่อยากเรียกเขาว่านิยามคือต่อเนื่องหรือเปล่านะ อืมอืม
แต่ว่าคือถ้ามันมีซ้ำแล้วเป็นอย่างนี้มันจะเห็นภาพชัดขึ้น
เหยื่อออกมาแล้วแบบนี้อย่างนี้เรียก เรียกเป็นพฤติกรรมของเขาได้เลยไหมอาจารย์
ว่าถ้าเขาจะทำคือจะทำแบบนี้เท่านั้น ใช่ครับ
คือคือมันก็น่าจะมี error ไม่ไม่เยอะมากอะแต่ว่า ที่จะต่างกันไม่มาก
ใช่ครับโดยโดย กรณีสองกรณีอาจจะเกิดขึ้นได้แน่นอนละอืมแค่กรณีสองกรณีอะไรอย่างงี้เนาะ
เอาอย่างนี้นะคะอาจารย์ถ้าตามนิยามของอาชญาวิทยาเนี่ยเรา อืม
จะใช้คำว่าฆาตกรต่อเนื่องไหมหรือว่ายังไม่สามารถสรุปได้
คือเราต้องสรุปได้ก็ต่อเมื่อเขาเขายอมรับว่าเขาฆ่าเหยื่อจริง
ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นถูกไหมฮะ
แต่ว่ามันก็เชื่อได้แล้วล่ะว่าแต่เชื่อก็คือกล่าวหาเขาอะเนาะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาฆ่าเกินกว่าสองคนมีลักษณะการฆ่าที่คล้ายกัน
มีแบบแผนประทุษกรรมที่คล้ายกัน แล้วก็มีอาการผิดปกตินิดหน่อยทางจิตอย่างเงี้ยเบี่ยง
มีภาวะบุคลิกภาพผิดปกติเงี้ยก็ถือว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องตาม
คือมันมันเหมือนกันตรงที่ว่า ขังไว้ไม่ทำอะไรไม่บังคับใจ ใช่
ไม่บังคับใจทั้งให้เสพยาและไม่บังคับใจทั้งมีความสัมพันธ์
แค่ขออยู่ด้วย แล้วขังไว้กับตัวเองด้วยนะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคืออยู่กับเขา ใช่เหมือนเขาขาดความอบอุ่นนะคะ
น้องๆที่มาเล่าก็รู้สึกได้สัมผัสได้ ว่าอย่างนั้น อ่า รู้สึกได้ค่ะ
แต่สิ่งที่รู้สึกมากไปกว่านั้นคืออยากออกมาเพราะว่ามันมันไม่เห็นแสงตะวัน
แสงเดือนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เออ เวลาอยู่ในห้องคือห้องเขาไง
คือปิดทึบมืดไปก็มืดมากอะค่ะคือมันเป็นห้องที่มีหน้าต่างไหมกิฟซี่จ้ะ
ไม่มีคือทุกอย่างบังไว้หมดเลยแล้วมันจะมีเอาเต็นท์ไปกางด้วย
เป็นเต็นต์อะ มันจะเป็นแบบ เป็นเป็นเต็นต์นะคะ อยู่ในห้อง อ่า
ที่เป็นหลังคา พี่หวังจะถามว่าอยู่ในห้องห้องมีหน้าต่าง
แต่หน้าต่างถูกเอาอย่างอื่นกันไว้เหรอคะ ตู้เหรอลูก ใช่ค่ะ ตู้มีตู้
อ่ามีตู้กันไว้มีม่านไหม มันมืดไปหมดเลยค่ะแบบ
ถ้าเปิดเปิดเห็นแค่ไฟอะค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย แล้วแล้วในห้อง
กางเต็นต์เต็นต์เหมือนเต็นต์เวลาเราไปพักแบบต่างจังหวัด
อย่างเงี้เหรอไม่ใช่มันเป็นเต็นต์ที่แบบมีขาแล้วมันจะเป็น
แบบหลังคาอย่างเงี้ยค่ะอ่าใช่แล้วก็นอนในเต็นต์อีกทีมันเป็น
โล่งอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออยู่ในอาคารหรือว่า
อยู่ อยู่ในห้องเลย กางอยู่บนเตียงนอนอะ คือมีเต็นท์อยู่ในห้อง
ในเตียงบนเตียงนอนอีกทีเหรอครับ มันจะเป็นแบบว่าแบบเป็นเหมือนหลังคาบ้าน
แล้วก็เป็นไอ้เสาอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วแล้วก็มีไอ้ผ้าเต็นท์ที่
สี่ด้านอะไรอย่างงี้ป่ะคะ อ๋อมีแค่เหมือนกับตัวเสา ไม่ไม่ไม่มี
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กับหลังคาข้างบน ซึ่งครอบอยู่บนเตียงนอน
ในห้องนั้นเนี่ยนะคะมีทุกอย่างของเขาใช่ไหมคะ
มีตู้เสื้อผ้ามีทีวีมีวิทยุอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตัวเขาก็ไม่ออกไปไหนเลยเหรอ ไม่ออกไปไหนนะคะนอกจากไปเอาข้าวที่บ้านป้า
อาบน้ำไหม เขาหิวข้าวบ้างไหม หนูไม่เห็นเขาอาบน้ำเลยค่ะ
หิวข้าวก็อยากกินก็เดินไปเอาบ้านป้าอยากได้อะไรก็โทรสั่งคนเอามาให้
ใช่ไม่พาไปไหนเลยใช่ไหมไม่ไปไหนเลยอยู่แต่ในห้อง
ครั้งที่สองพอเข้าไปหนูอยู่ในนั้นกี่วัน วันหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ไปตอนเช้ากลับดึกเหมือนเดิม หนูก็แบบ แล้วหนูออกมาได้ไง
ขอร้องแบบว่าต้องไปวันเกิดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าพอดีมีคอนเสิร์ตที่ชอบอยากไปแล้วเขาว่าไง?
เขาก็แบบไม่ให้ไปอะก็ขอขออยู่งั้นขอจนได้ไปอะค่ะ
แล้วตอนที่เขาออกมาเนี่ยคือเขาก็ยอมเดินมาส่งเหมือนครั้งแรกเหรอคะ
ใช่เดินมาส่งเหมือนเดิมแต่เดินมาส่งทุกครั้งก็เอาปืนออกมาด้วย
เอามาทำอะไร เขาบอกว่าเอาไว้ป้องกัน
เขาบอกอย่างนี้เผื่อเป็นอะไรไปเขาจะได้ดูแลป้องกันได้เขาบอกอย่างนี้
แต่เขาไม่เคยเอาปืนขึ้นมาเพื่อขู่กิฟซี่ใช่ไหม ไม่ไม่เคยค่ะ
บอกเฮ้ยพี่มีนะเดี๋ยวต้องกลับมานะอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะอ่า แล้วระหว่างที่หนูอยู่เนี่ยนะคะมันเอางี้
ตอบเท่าที่สบายใจ มันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ โอเค
รู้จักผู้ชายคนหนึ่งแล้วมันมันแปลกหรือมันน่ากลัวบ้างไหม
มันก็แบบแปลกอะค่ะหนูก็แบบ เข้าไปในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เดินออกมาหนูก็ถามว่าทำไมฝ้ามันเป็นรูอะไรอย่างเงี้ย
มีผีเหรอเขาบอกมีผีอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ ยาเสพติดไหมอาจารย์ อืม

หนูเห็นข่าวแล้วหนูรู้สึกไหมลูกว่า
เกือบแล้วรอดตายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอหนูออกมารอบที่สองเขาตามไหมหรือว่า
บอกให้ไปหาอีกหนูก็บอกไม่ไป
เขาก็บอกเอ่อมีคลิปนะดีดียังมีคลิปอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็โอเคเอาที่สบายใจแค่นั้นแหละค่ะ
เหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่ไปคืออะไรฮะ
ที่เขาเครื่องมีดใส่ประตูห้องน้ำอะค่ะ

แล้วไปทำอะไรให้เขาเขาถึงเครื่องมีดด้วย
หนูหิวข้าวใช่ไหมแล้ว เขาไปเอาข้าวมาให้
แต่หนูไม่อยากกินข้าวอะ เออหนูอยากกิน เค เอฟ ซี
เขาโมโหเขาบอกมีอะไรทำไมไม่กินอะไรอย่างเงี้ยทำไมเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยโมโหเขาเลยเครื่องมีดใส่ประตูห้องน้ำ

หนูไม่ได้อยู่หนูอยู่ข้างเขา
ของคุณเฟรมค่ะเดี๋ยวมาปิดท้ายที่อาจารย์จอมเดช
ของคุณเฟรมไม่มีน้องคนไหนที่โดนแบบนี้ใช่ไหมคะ

ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบแค่ขังไว้กับตัวเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ถามขนาดนั้น
เพราะน้องเขาจะมาเล่าแบบเชิงแบบเออจะไปเจอคนโรคจิตมานะอะไรอย่างนี้
เขาจะพูดแบบ เจ๊หนูไปเจอคนโรคจิตมามันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็แค่ฟัง
แต่ถ้าเกิดเราถามแบบแบบที่ถามมาอย่างนี้อย่างนี้เราก็จะได้ข้อมูล
คือคงไม่คิดหรอกว่าจะกลายเป็นคนเดียว
ใช่คงไม่คิด จะถึงขนาดนี้
อาจารย์อาจารย์สรุปให้หน่อยค่ะ
ก่อนสรุปผมขอถามน้องเขา อีกนิดนึง เอาเอาเลยเอาเลย
ช่วงนั้นมันกี่โมงนะครับช่วงเวลาที่เขาคว่างมีด
ตอนนั้นหนูไม่ได้ดูเวลาค่ะแต่ว่าเป็นตอนกลางวัน

คิดว่า เกินครึ่งทางหรือยัง ก็ประมาณ
ครึ่งทางแล้วน่าจะประมาณสักเย็นเย็นนะคะ

ทำไมอาจารย์ช่วงเวลามีความหมายอะไรคะ
คือคือผมจะดูว่าตัว ตัวภาวะยาเสพติดของเขาเนี่ย

คือเมทแอมเฟตามีนเนี่ยเวลาเรา high เขาเรียกอาการ high อะเนาะ

ใช่ค่ะทุกสิบนาทีอะไรอย่างนี้บ้าง
คือถ้าเขาดูดอยู่ตลอดเวลาเวลาเขา high เนี่ย

หรือว่าไปในถึงที่จุดพารานอยได้ตรงจุด

ใช่ครับก็จะบอกว่าเขาดาวตอนไหนเขาเขาเขาเขาเขา เขาหมดแรงตอนไหน เขา
เขาหมดแรงตอนไหนแล้วเขาก็จะนอนไปอีก สองสามวันอะไรใช่ไหมฮะมัน
มันก็จะต้องเป็นประมาณนั้นในตามจำนวนของเขา
อาจารย์เวลาเหลือไม่เยอะแต่ให้อาจารย์จอมเดชสรุปนะคะ
คือเท่าที่เราฟังน้องสองคน คนนี้และคนนี้ที่เล่าน้องอีกสองคนมา
อาจารย์สรุปว่าคือยังไงคือมันมันมีปมอะไรที่พอจะบอกเกี่ยวกับตัวของอภิชัยได้ไหมคะ
คือคือโดยโดยโดยประวัติของเขาอะนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คุยกับเขาโดยละเอียดนะฮะ
ซึ่งถ้ามีโอกาสนะครับผมอาจจะทำวิจัยแล้วเข้าไปได้ไปนั่งพูดคุยกับเขาจริงๆนะครับในเรือนจำ
ซึ่ง ประวัติของเขาเองเนี่ยเขาก็ถูกทอดทิ้งเนาะแล้วก็มีคุณพ่อที่ที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนเช่นกัน
ก็เคยถูกต้องโทษอาชญากรรมเหมือนกันมีคุณแม่ที่เลิกกันมี

แล้วก็บวกกับที่เขาก็ใช้ยาเสพติดยาวนาน
มันก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะมีบุคลิกภาพที่ ที่ผิดปกติ

คือแต่เดี๋ยวต้องหารอยต่อระหว่างคนที่โดนแล้ว ออกมาได้
ต้องหารอยต่อให้ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากอีตรงไหนกันแน่
คือถ้าเจอได้มันก็จะยืนยันได้ว่าเขามีการฆาตกรรมจริง
ทำผิดจริงแล้วก็มันก็จะนำไปสู่ศาลที่จะสามารถลงโทษเขาในคดี

คุณผู้ชมคะในส่วนของเงื่อนเวลาทุกอย่างเนี่ยต้องรอตำรวจเท่านั้นเลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้า ก้าวใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ายังตามเรื่องนี้ต่อโดยเฉพาะไทยรัฐทีวีนะคะ
สักครู่แท็นิวส์โชว์ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามวันนี้ขอบ
คุณทั้งสามท่านก่อนนะคะขอบคุณ ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณ ค่ะครับ